ควรจะประกาศขาย แต่ก็มีคนกล้าทำยาบ้าครับ

ยังไม่พอท้าว่าตำรวจให้มาจับอีกด้วย

ตำรวจจับกลุ่มได้ขณะที่วัยรุ่นคนดังกล่าวนั้น
กำลังจะหนีเข้ากรุงเทพครับไปดูเหตุการณ์นี้กันครับ
ชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นะครับตามจับเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี
โพสต์ภาพยาบ้าพร้อมกับอุปกรณ์การเสพเผยแพร่ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับ
หลังจากพบว่าหนุ่มคึกคะนองรายนี้เนี่ยพอทราบข่าวจากหลายๆสื่อว่า
ตำรวจกำลังตามหาตัวก็หนีขึ้นรถโดยสารมุ่งหน้ามากรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่จึงประสานกับตำรวจภูทรศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ให้สกัดรถเอาไว้ ในที่สุดจับตัวไว้ได้ที่ด่านตรวจยาเสพติดอำเภอสีคิ้ว
ขณะนี้กำลังรับตัวกลับไปสอบสวนดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นครับ
ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมกระแสสังคมออนไลน์นั้นก็วิพากษ์วิจารณ์
แล้วก็แชร์โพสต์ข้อความพร้อมทั้งรูปภาพของผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าอาร์มตัวน้อยคลับผมที่ลงภาพยาบ้านะครับ
พร้อมอุปกรณ์การเสพและมีข้อความเขียนท้าทายเจ้าหน้าที่ว่า
ไม่กลัวจะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมาย รวมทั้งยังใส่เบอร์โทรศัพท์
และที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเอาไว้ด้วยนะครับทำให้ชาวโซเชียลบางส่วนเนี่ยนะฮะ
เขาก็แสดงความคิดเห็นออกมาตำหนิติติงถึงความไม่เหมาะสม
รวมทั้งประนามถึงการกระทำที่ไม่สมควรนี้ด้วยครับ พลตำรวจตรียันยงเวชโอสถนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นั้นบอกว่าในเบื้องต้นจะแจ้งข้อหาฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
และหากขยายผลพบการขายยาบ้าจริงก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอีกนะครับ